พกเอาไว้อุ่นใจสบายใจด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีฝนตกลงมานะคะแต่ว่าก็ไม่ควรประมาทค่ะ
เพราะสภาพอากาศช่วงนี้ค่อนข้างจะแปรปรวน
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมสัญญาณที่ดีก็มีก็คือว่า
วันนี้จะมีฝนเพิ่มขึ้นพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น
ทำให้สถานการณ์ค่าฝุ่นละอองดีขึ้น
ประเทศไทยตอนนี้นะคะติดอันดับยี่สิบหกแล้วนะคะ
ฝุ่นละอองไม่เกินค่ามาตรฐานนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
คุณผู้ชมก็เบาใจได้นะคะ
แต่มันยังคงมีฝุ่นละอองปะปนในอากาศแหละ
บางพื้นที่เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้

ยังคงเป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะ
ก็คือมีพื้นที่ปริมาณที่มีฝุ่นละอองเยอะหน่อย
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ

สภาพอากาศส่งผลต่อคุณภาพอากาศอย่างไร
ตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
แผนที่ตรงนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยา
จะสังเกตว่าเห็นกลุ่มฝนปกคลุมประปรายโดยทั่วของพื้นที่ประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ยังมีมรสุมนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ปกคลุมบริเวณแถบทางด้านตะวันตกของประเทศ
แล้วนอกจากนี้ยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดผ่านมาจากทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกนะคะ
ทำให้มีฝนตกหนักมากขึ้นภาพรวมเนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกตอนบนเนี่ยไม่เยอะประมาณร้อยละสิบถึงร้อยละสามสิบ
ส่วนตอนล่างเนี่ยตกประมาณร้อยละสี่สิบฝนจะตกหนักช่วงไหนช่วงเช้ายังไม่มีค่ะคุณผู้ชมเบาๆสบายๆมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ
อันดามันและฝั่งอ่าวไทยด้วยยังไงพกร่มเอาไว้แล้วก็พกหน้ากากอนามัยเอาไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
นี่ก็คือเรื่องของสภาพอากาศเช้านี้

ส่วนพรุ่งนี้จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะคะ

อย่างไรก็แล้วแต่อากาศแปรปรวนแบบนี้